ผู้สูงอายุแล้วจะพาไปดูบรรยากาศของผู้สูงอายุกันเลยละกันนะคะ
ที่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้ง
หลายคนอายุมากแล้วนะคะเก้าสิบกว่าปีร้อยปีก็มีมา
ก็ให้ลูกให้หลานนี่แหละพากันออกมาเลือกตั้งนะคะ
ไปดูที่หน่วยเลือกตั้ง สี่สิบแปด บริเวณสวนตุงและโคมนครเชียงรายถนนธนาลัย
นี่คือนางทองศรีละอองนวลพาณิชย์ วัย แปดสิบห้า ปีนะคะ
ให้ลูกชายเนี่ยเข็นรถล้อเลื่อนมาลงคะแนนเสียง
โดยเมื่อมาถึงหน่วยเลือกตั้งค่ะเจ้าหน้าที่ก็พาไปพิมพ์ลายมือ
แล้วก็ขีดกากบาทลงคะแนนก่อนไปหย่อนบัตรลงหีบ
นางทองศรีสุขภาพดีอยู่นะคะยังแข็งแรงอยู่แต่ว่าหูเนี่ยไม่ค่อยได้ยินแล้วค่ะ
ก็บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าพอมีการเลือกตั้งทุกครั้งเนี่ย

วันนี้พอรู้ว่าจะมีการเลือกตั้งก็ออกมาใช้สิทธิ์เหมือนเดิม
และอยากให้ทุกคนเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงกันให้มากๆด้วยนะคะ ส่วนที่อำเภอเมืองยโสธรค่ะหน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งหลังประกาศ
หีบแปดโมงตรงปุ๊บนายพันธ์บรรลือหารวัยหนึ่งร้อยสองปีค่ะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นคนแรกเลยด้วยนะคะมีนางอนงบรรลือหารวัยเจ็ดสิบห้าปีลูกสาวคนเล็กเป็นคนพามา
ส่วนยายบางบรรลือหารวัย เก้าสิบแปด ปีภรรยารอรถเข็นช่วงบ่ายค่ะถึงจะสามารถไปใช้สิทธิ์ได้
เรียกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงนะคะ
ไม่ได้เป็นอุปสรรคกับการใช้สิทธิ์เลือกตั้งแต่อย่างใด
หน่วยเลือกตั้งที่ สิบหก ตำบลทรายมูล อำเภอทรายมูลค่ะ มีนายบัวอาจมีชัยวัย เจ็ดสิบสาม ปี
อายุเนี่ยถือว่ายังไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นแต่เขาเป็นผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย
ก็ยังให้ญาติพามาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพราะว่านี่คือสิทธิ์ที่เขาจะสามารถใช้ได้เหมือนกัน
แม้จะเดินไม่ค่อยสะดวกก็ยังมานะ
ชื่นชมมากๆนะคะ ไปดูที่ยะลาค่ะหน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบสี่ ลานวัฒนธรรมสัมพันธ์ในเทศบาลเมืองเบตง มีประชาชนวัยกลางคนและผู้สูงอายุทยอยออกไปใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่อง ครับ
มีหญิงสูงอายุวัยเก้าสิบปีนะคะนั่งรถเข็นมาก็ให้ลูกชายเนี่ยพามาเลือกตั้ง
นายรุ่งโรธแซ่ว่องลูกชายของนางอามุกแซ่ตั้งก็เล่าบอกว่า
แม่เนี่ยอายุเก้าสิบปีแล้วเดินเหินก็ลำบากแต่ยังรู้เรื่องทุกอย่างนะ
แล้วก็รู้ด้วยว่าวันนี้คือวันมาเลือกตั้งก็เลยตั้งใจให้ลูกเนี่ยพามาใช้สิทธิ์หน่อย
ส่วนอีกรายหนึ่งคือนายมะกรท่อสุวรรณรักษ์วัยแปดสิบสี่ปีค่ะ
คนนี้ก็เดินเหินลำบากแล้วเหมือนกันก็ถือไม้ช่วยพยุงแล้วก็นั่งรถตุ๊กออกมาใช้สิทธิ์นะคะ
เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งเห็นแบบนั้นก็พยุงมาไปลงคะแนนค่ะ
ส่วนที่ปัตตานีค่ะหน่วยเลือกตั้งที่๒
เขตเลือกตั้งที่สองตำบลตุยงนะคะ
นางแม่แยเจสนิวัยเจ็ดสิบสามปีหญิงชราชาวมุสลิม
นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มากับลูกชายเลยค่ะ
ขี่ออกมาจากบ้านพักระยะทางห้ากิโลเมตรเลยนะ
ตั้งใจมาลงคะแนนเลือกตั้งในวันนี้
นางมะแยเองเนี่ยมีสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ในการพยุงตัวเดินเข้าคิวรับบัตรในครูหาอย่างช้า
ซึ่งเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยก็คอยอำนวยความสะดวกให้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
แล้วก็มีตำรวจสพนจิกมาดูแลรักษาความปลอดภัย
และความเรียบร้อยในการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วย